มันเกิดขึ้นเรามีการนำเสนอไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
มีรถยนต์ของประชาชนคันหนึ่งเขาก็ขับอยู่บนถนน
ลักษณะของการขับแบบสวนเล่นกัน
จู่มีรถของขบวนผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของกระทรวงเกษตร
รถนำขบวนเบียดเหมือนตบจะให้ตกทางแบบอย่างนั้นเลย
เป็นภาพที่มันไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่เขาว่าอย่างนั้นเขาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ในโซเชียล
ล่าสุดนะครับประหลัดกระทรวงเกษตรออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ว่าย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายเอาไว้ก่อนครับ
รถตำรวจนำขบวนรถตู้สีดำแล้วก็รถตู้สีเทาแล้วก็มีการเขียนข้างรถว่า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
สีดำแล้วก็รถตู้ของหน่วยงานเนี่ยปาดเข้ามาอย่างกระชั้นชิด
รถเขาจะตกข้างทางอยู่แล้วและอย่างที่เห็นมีรถคันหนึ่ง
มีการสกรีนข้างรถว่าสปกศก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผู้โพสต์เขามองแบบนี้ว่ามันเป็นการกระทำที่จงใจกลั่นแกล้งประชาชนให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
ถ้าเกิดมีเวลา นะตั้งใจว่าจะไปแจ้งความเรื่องของข้อหาพยายามฆ่าด้วยซ้ำไป

เมื่อวานช่วงเย็นครับ ทางด้านของปลัดกระทรวงเกษตรนายอนันต์สุวรรณรัตน์ออกมาเปิดเผยเลย
ตอนนี้กระทรวงมีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาแล้วมาสอบถามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ได้ความแบบนี้เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยวันศุกร์ที่สิบสองมิถุนายน
รถคันนี้ขากลับมาจากการลงพื้นที่ปฏิบัติราชการของผู้บริหารกระทรวงท่านหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี
ในรถจะมีทั้งหมดขบวนนี้มีหกคันด้วยกัน
ขณะที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนกันนะรถค่อนข้างจะคับข้างหน่อย
พนักงานขับรถต้องทำความเร็วแล้วก็ขับรถอย่างระมัดระวังมากกว่าปกติเหมือนกัน
ขณะที่กำลังจะขับผ่านรถคันนี้ไปเนี่ย
ก่อนหน้านั้นมีการวอลสื่อสารกันให้กับรถทุกคัน
เข้าใจตรงกันจนคนขับทุกคันมั่นใจว่า
สามารถจะขับผ่านจุดนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
ก็เลยมีการส่งสัญญาณเพื่อขอทาง
ก็มีการขับตามกันไป
แต่เขาบอกว่าสภาพการจราจรตอนนั้นมันมีหลายปัจจัย
ทำให้ต้องรีบตัดสินใจในการควบคุมรถให้ผ่านไปได้ทันทั้งหมด

ทำให้เป็นภาพอันนี้เกิดขึ้นมา
ท่านก็บอกว่าท่านมีการตักเตือนไปแล้วเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทุกคน
ต่อจากนี้ไปต้องระวังเรื่องของการขับรถให้มากกว่านี้
และขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ถ้าเกิดขึ้นอีกท่านประหลัดบอกว่าจะมีการลงโทษกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

รถประจำตำแหน่งของรัฐมนตรีในกระทรวงเกษตรเนี่ยนะ
ทางด้านของรัฐมนตรีเนี่ย

ก็จะมีของร้อยเอกธรรมนัฐใช้รถตู้สีบรอนทอง
นางสาวมนัญญาไทยเศษเป็นรถตู้สีทอง
แล้วก็นายประพัทธ์โพสุทน
ซึ่งจากการตรวจสอบเขาบอกว่า
รถคันนั้นอาจจะเป็นของรัฐมนตรีท่านหนึ่งก็ได้
เพราะว่าการลงพื้นที่ในช่วงนั้นมีเพียงนายประพัทธ์
ที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดตราดเท่านั้น
แต่ไม่มีท่านอื่นลงพื้นที่ไปในจังหวัดจันทบุรี

ราชการหรือว่าท่านใดที่ลงพื้นที่ไป

ข้าราชการของกระทรวงเกษตรพยายามประสานเจ้าของคลิป
เพื่อขอให้ลบคลิปนี้ออกจากเฟซบุ๊ก
แล้วก็จะมีการนำกระเช้าไปขอโทษ
โทษกับบุคคลในคลิปทั้งหมดด้วยนะครับทีนี้นักข่าวเราก็ต้องไปถามต่อกับทางด้านของคนขับรถเก่งในคลิปนะชื่อว่านางสาวพัชรินวิกิตเศษบอกว่าคือตอนนั้นนะที่บอกว่ามีการเปิดไซเรนขอสัญญาณขอทางเนี่ย

เห็นก็คือมาประชิดรถแล้วอะ

ทั้งที่ไม่มีการส่งสัญญาณเลย
จริงแล้วรถเขาบอกว่าข้างหน้ามันไม่มีรถเลย
มันก็แซงได้ทำไมถึงมาปาดแบบนั้นล่ะ
ซึ่งก็มีเพียงรถตู้สีดำเท่านั้นที่ไม่ได้ปาดเข้ามา
แต่รถคันหน้ากับรถตู้คันนี้มีการปาดเข้ามาใกล้เกินไป
สาเหตุที่โพสต์เนี่ยอยากจะให้คนที่เกี่ยวข้อง
เล็งเห็นถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับประชาชน
ควรใช้เฉพาะความจำเป็นที่ทำแบบนี้เท่านั้น
แล้วฝากบอกคนขับรถนำขบวนด้วยว่าอย่ามองว่า
มันเป็นเป็นใหญ่เป็นโตอะ
แต่สิ่งที่ควรทำคือต้องทำอย่างถูกต้อง